มเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
วันนี้ใครจะได้มอไซค์ลาย limited edition
ไปไปกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
เราแจกทั่วไทยถึงจะไกลเราก็ไปส่งมอบให้ถึงที่
เพียงดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงหรือคันโซคูณสอง
และส่งฝามาลุ้นโชค คุณก็จะมีโอกาสแบบนี้ แบบนี้
บาวแดงสิบบาท คุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
ยิ่งดื่มยิ่งรวยกับคาราบาวแดง
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
และผู้โชคดีที่จะได้รับมอไซค์ลาย limited edition

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบไปไหนคุณคุณยังไม่ได้คุยทักทาย
คิดมุกหยอดนิดหน่อยเหมือนที่เราทำทุกวันนะ
ฉันยังคาใจอยู่เลยยังตอบไม่ได้เลยเนี่ยอยากตอบ
คำถามอะไรอีกเหรออยากเป็นคนฉลาดอีกอะ ไม่คิดแล้วยิ่งคิดยิ่ง

เข้าเนียนๆแล้วนะเนี่ย โอ้โหไม่ได้คุณต้องไปคิดขอขอสมมติเออไม่งั้นนอนไม่หลับนะคะคุณ คือคุณผู้ชมทางบ้านอะเขาส่งข้อความมาว่า
วันนี้เขาตั้งใจดูมากว่ามุกคุณชนะจะฮาแค่ไหน เอางี้เอา

ขอเวลาผมคิดแป๊บนึงแล้วกันเนาะ
แต่ตอนนี้ไปลุ้นกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดีครับ
โกยเลย

จะบอกว่าเยอะมากนะคะเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยจริงๆ

อีกนิดเดียว ได้แล้ว เฉียดไป

คุณรสลิน ลุงขอมจากจังหวัดนนทบุรี
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะจะบอกเลยว่ารถมอเตอร์ไซค์กว่าร้อยคันเนี่ย
กระจายออกไปให้ผู้โชคดีทั่วประเทศแล้วนะคะ
คุณกลมมีอะไรอยากจะฝากถึงบางคนที่ส่งมาแล้ว
ยังไม่ได้มีชื่อเราประกาศหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ส่งมาไหมคะ

เอางี้ละกันครับ ตอนนี้คนไทยทุกคนจะรอวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก

เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ส่งเข้ามาเลยครับ
เรายินดีที่จะมอบให้อย่างที่ผมแจกอยู่ทุกวัน

อย่าไปท้อ ท้อเขามีเอาไว้ให้ลิงถือ

ต้องเป็นเรื่องเราเท่านั้นที่จะเข้าใจ
ร้อยคัน นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดง
งเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือ
ส่งฝาคันโซคุณสองแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
พับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน
ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว

นาที กติกาเหมือนเดิมง่ายๆเลยนะคะ
อยากจะช่วยคนไทยไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้กัน
เพราะว่าคาราบาลแดงเนี่ยสิบบาทคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
แล้วก็แจกต่อเนื่องยาวจนถึงสิ้นปี
และแน่นอนว่าผู้โชคดีที่ได้รับมอเตอร์ไซค์
ก็รู้กันไปเรียบร้อยแล้วกติ

ได้เวลาคุณชนะเฉิดฉายกับมุกสุดฮาของคุณแล้ว

คิดมาตลอดว่าเนี่ยจะต้องตลกจะต้องหาแน่

เขาแตงกวาก็ต้องชัยนาฏโอ้โห

โอ้ โอ้ยคุณใช้เวลาคุณคิดมาตั้งนานคุณคิดไม่ได้ได้แค่

บางคนก็บอกว่าเออคุณชนะคงจะทำงานเยอะเนอะ

แต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะ
เรายังสามารถลุ้นโชคกันได้นะคะ

ส่งเข้ามาได้เรื่อยถึงสิ้นปีเลยค่ะ